พลังประชารัฐเขาไปดิวกับพักชาติไทยพัฒนามาเมื่อเช้านี้
เริกงามยามดีสิบนาฬิกาตามที่มีการนัดหมายกันไว้
ไปถึงตรงเวลาเป๊ะ ถูกแห่ขันหมากไปขอสาวสุพรรณ
ฮะขอจริงนะครับ
ก็ไปพูดคุยกับนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
หัวหน้าพักแล้วก็ผู้บริหารของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
นี่แหละฮะการต้อนรับบรรดาแกนนำ
จากภักดิ์พลังประชารัฐที่เดินทางมาเยือนพักชาติไทยพัฒนา
บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้น
ในส่วนของพลังประชารัฐมีคุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพัก
และมีแกนนำพักอย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินกลุ่มสามมิตรนี่แหละครับ
คุณสุวิทย์เมสินทรีย์คุณกรอบศักดิ์ภูตระกูล
ส่วนทางฝั่งของพักชาติไทยพัฒนาก็มีหัวหน้าพักครับ
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
คุณประพัทธ์โพธสุทนเลขาธิการพักบรรยากาศ
หาบรือกันก็เป็นไปอย่างชื่นมื้น

แล้วเขาก็หาบรือกันใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง
จากนั้นนะครับได้มีการแถลงร่วมกัน
โดยเบื้องต้นก็ต้องให้เกียรติฝั่งเจ้าสาวไหม

ก็คือคุณกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพักนะครับ
ก็แถลงบอกว่าจะนำการหาบรือวันนี้
ระหว่างพลังประชารัฐกับพักชาติไทยพัฒนา
เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

ซึ่งวันนี้คงยังไม่ได้มีการพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรี
พร้อมกล่าวถึงแนวคิดฝ่ายค้านอิสระ
บอกว่าเราเป็นพักเล็กโอกาสดูแลกระทรวงหลักคงแค่กระทรวงเดียว
อยากจะได้กระทรวงที่มีขอบข่ายกว้างขวาง
เพื่อแก้ปัญหาให้ถึงรากย่าได้มากที่สุด
แต่ถ้าไม่สามารถได้โอกาสตรงนั้น
ถ้าถอยออกมาเป็นอิสระก็จะสนับสนุนในสิ่งที่ดีได้นะครับ
แล้วก็มีการพูดการแซวกันนะมาเจอกันแบบนี้ใช่ไหมคุณครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินเดินมาก็ถูกผู้สื่อข่าวถาม
บอกว่าท่านว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ผู้สื่อข่าวของเราก็แซวท่านเลยนะคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
มาเทียบเชิญท่านประพัฒน์เหรอให้ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเหรอคะ
คุณสมศักดิ์ยิ้มแล้วก็โอบไหล่คุณประพัทธ์โพธสุธน
แล้วก็บอกว่าโอ้คนนี้ต้องไปเป็นรองนายยกรัฐมนตรี
พูดทีเล่นทีจริงแบบนี้เดี๋ยวเขาคิดนะครับ
ก็ด้านของนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
บอกว่าการพูดคุยวันนี้ได้รับการต้อนรับฉันมิตรมัยตรี
เบื้องต้นทั้งสองพักมีความเห็นสอดคล้องกัน
เรื่องแนวทางในการทำงานนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย
เขาก็มองกันว่าพักชาติไทยพัฒนาจะได้ตามที่ร้องขอ
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะ
แต่ว่าทางพักชาติไทยพัฒนาเขาบอกเขาขอประชุมกันก่อนนะครับ
ในส่วนของกรรมการบริหารพักในวันพรุ่งนี้ครับ
ดูความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทยกันบ้าง
หลังมีกระแสข่าวเตรียมเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ให้เป็นนายชัดชาติสิทธิพันธ์
เพราะก่อนหน้านี้คุณหญิงหน่อยออกมาพูดเลยนะคุณ
บอกไม่ขอรับตำแหน่งใดอีก
เป็นนักรบพูดแล้วไม่คืนคำด้วย
สิ่งที่ต้องการให้พักร่วมมาช่วยกัน
ก็คือขอให้มาร่วมยุติสืบทอดอำนาจแล้วก็สร้างประชาธิปไตย
เพื่อไทยจะไม่รับตำแหน่งโดยเฉพาะคุณหญิงสุดารัฐ
บอกเป็นนักรบไม่รับตำแหน่งไม่คืนคำนะครับ
แต่วันนี้ก่อนการประชุมกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์
นายภัยจิตศรีวรคารสสนครพนม
บอกว่ายังคงจะเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเห็นว่าเหมาะสมมากที่สุด
แล้วก็มีเสียงสนับสนุนจากสสกลุ่มภาคอีสาน

น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของรายชื่อนะครับ
ตอนนี้เรื่องรายชื่อต่างก็ต้องมีการหาบรือกับเจ็ดพักร่วมก่อน
พรรคที่ร่วมกันเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ

ก็จะมีจากเดิมมีสี่คน
ก็คือมีคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์คุณชัชชาติสิทธิพันธ์
คุณชัยเกษมนิติสิริของพักเพื่อไทย
แล้วก็มีคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจากอนาคตใหม่

คือคุณชัดชาติคุณชัยเกษมแล้วก็คุณธนทร
ค่ะแต่ก็ต้องรอดูนะคุณผู้ชม
คือในโลกโซเชียลเขาก็มีการแชร์คลิปหนึ่ง
ที่เป็นงานเลี้ยงรุ่นของสาธิตจุฬารุ่นที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า
ทีนี้คุณอภิษฎเขาเป็นสิทธิ์เก่ารุ่นที่สิบเจ็ด
แล้วก็คุณชัชชาติก็เป็นสิทธิ์เก่ารุ่นที่ สิบเก้า
แล้วก็มันมีมันมีช็อตที่คุณอภิษฎจูงมือคุณชัชชาติ
แล้วก็บอกว่าไปไปตั้งรัฐบาลกันแบบนี้เออ
แล้วคนเขาก็แบบว่าฮือฮากันในโลกโซเชียล
ดิวกันอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเรื่องการเมืองต้องติดตามกันนะครับ